คือท่านไหน
มามาทั้งคู่ครับ มาทั้งคู่มาทั้งคู่ ค่ะ

คู่
มา แจ้งว่าจะขอยื่นกรรม

เรื่องกระทู้เอ่อท่านชวนคะแล้วอย่างนี้ มันทำให้ภาพลักษณ์ของ สภามัน เป็นยังไงคะ คือก็

ภาพพจน์ของสมาชิกสภาก็

สภาพเป็นอย่างนี้แต่ว่าพยายามตั้งใจว่าจะให้ทั้งคู่ได้พบกันได้คุยกัน
เพราะว่าถ้าไม่คุยกันก็จะยิ่งขัดแย้งกัน
ส่งกรรมการจริยธรรม

อย่าอย่าให้เกิดขึ้น เหมือนท่านชวน

คนเนี่ยคือจะรีบจบเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าจะ ไม่ยอมฮะ ไม่ยอม

ไม่ยอมคะท่าน จะเชิญสองฝ่ายเข้ามาคุยกัน

อย่างนี้จะใครคนที่ไม่เอาคะ คุณศิระเขาไม่เอา

เรื่องทำนองนี้ การโต้ตอบขัดแย้งด้วยวาจาก็พอเข้า
คือเอาคำพูดของคนแต่ละคนเนี่ยมารวบรวมเรียบเรียงว่าเริ่มต้นอย่างไร
ใครเป็นผู้ก่อเรื่องขึ้นมาก่อน แล้วมันตามมาอย่างไร
ส่วนเรื่องความรุนแรงการ เช่นจะเอาให้ฟันร่วงหมดเลยไหมนะอะไรเนี่ย